เช้าแบบนี้หลายท่านอาจจะยุ่งอยู่
ดังนั้นเราต้องขานเวลากันบ่อยนะครับ

มาดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
แม้ว่าบางครั้งเราจะไม่ได้ประมาทนะ
เราพยายามระมัดระวังที่สุดแล้ว
แต่ถ้าคนขับรถคนอื่นเขาประมาท
บางทีเคราะห์ร้ายก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้

ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ

รถกระบะคันสีขาวนู้นที่อยู่ทางฝั่งตรงข้าม

แล้วรถกระบะอีกคันเขาก็มาทางตรงธรรมดาของเขา

แต่สุดท้ายรถกระบะที่มาทางตรงชนใคร

แต่คนที่เขาไม่ได้ประมาทด้วย
เขากลับได้รับอันตราย
เป็นเหตุการณ์ที่ภาพวงจรปิดบันทึกไว้ได้

ก่อนที่จะหักหลบรถกระบะสีขาวที่พุ่งออกมาจากทางแยก
แล้วก็พยายามที่จะพุ่งตรงเข้าอีกซอยหนึ่งฝั่งตรงข้าม
ทำให้รถกระบะสีบรอนเงินเขาเสียหลักเหมือนกัน
เขาพยายามหักหลบนี่อันนี้หลบได้อย่างชิวเฉียด
แต่ก็ไม่รอดไปชนกับรถไถที่อยู่อีกเลนเข้าอย่างจัง
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกบ้านโคกตะเคียน
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องวงจรปิด
ซึ่งในคลิปนี้ก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชัดเจนเลยนะ
และสุดท้ายคนขับรถไถนะเขาก็ได้รับบาดเจ็บ
ตอนที่เขาตกมาจากรถไถแล้วคุณ
และรถไถมันยังถูกแรงกระแทกถอยหลังอยู่
หวาดเสียวมากที่ล้อของรถไถล้อขนาดใหญ่

แต่โชคดีเขาก็รอดมาได้อย่างปลอดภัย
ถือว่ายังเคราะห์ดีสำหรับเหตุการณ์นี้
ที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
เจ้าของคลิปบอกว่าอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์

ว่าก่อนที่จะออกจากซอยต้องมองซ้ายมองขวาให้แน่ใจ
ว่าไม่มีรถที่ขับมาทางตรงเขาผ่านมา
มิฉะนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับ
เมื่อคลิปนี้ได้เผยแพร่ไปยังโลกโซเชียลชาวเน็ตส่วนใหญ่
พากษ์วิจารณ์เลยฮะบอกว่าเหตุใดคนขับรถกระบะสีขาว
ที่จะออกมาจากแยกถึงไม่ระมัดระวังให้มากนะครับ
จนเป็นเหตุให้คนอื่นเขาซวยไปด้วยนะครับ

ขับรถขับราบนท้องถนนต้องระมัดระวังนะฮะ
เพราะว่าความประมาทอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเอง
แต่คนอื่นเขาประมาทก็ทำให้เราเคราะหร้ายได้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็บางทีเจอเพื่อนร่วมทาง
เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องของอารมณ์ มันก็ส่งผลทำให้หงุดหงิดเข้ามาได้นะคะใช่ครับ